แต่คราวนี้เป็นเด็กทารกนะคะ

แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าศพของน้องที่ทำคลอดออกมาแล้วเนี่ย

ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเขาก็เร่งประสานตำรวจเลย

โดยผู้หญิงคนนึงพร้อมกับญาติค่ะ
มาแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจภูทรเมืองสมุทรปราการ

ฝากเอาไว้ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการหายไป
พี่ชายของผู้เสียหายบอกว่า
กลางดึกวันพุธห้าตุลาคมที่ผ่านมา
น้องสาวไปคลอดทารกเพศหญิงก่อนกำหนด
คืออายุฮันเนี่ยแค่หกเดือนครึ่ง
ไปคลอดที่บ้านในอำเภอในตำบลบางเมืองอำเภอเมืองสมุทรปราการ
แล้วก็ประสานรถพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ
ตอนแรกตรวจสอบของแพทย์แล้วเนี่ยเด็กยังหายใจอยู่

แต่ต่อมาเจ็ดตุลาคมทารกก็เสียชีวิตนะคะเพราะว่าหัวใจล้มเหลว
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
พี่ชายเนี่ยพาน้องสาวแล้วก็ญาติเอาโลงขนาดเล็กไปด้วย
เพื่อที่จะไปรับศพหลานนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดชัยมงคล
ก็ไปดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารที่โรงพยาบาลเสร็จสับ
ได้รับแจ้งมาจากทางเจ้าหน้าที่บอกว่าศพหายไป
ศพของทารกหายไปจากห้องพักศพโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ
ทางด้านพี่ชายแล้วก็ตัวผู้เสียหายซึ่งก็คือคุณแม่ของเด็กเนี่ย
เข้าแจ้งความเลยนะคะเพราะกลัวว่าจะมีการขโมยศพเด็กไป
ประกอบพิธีกรรมไสยศาสตร์ มาผมก็ต้องมาทำเรื่อง
ออก เพราะว่าเคลียร์คนออกไปแล้ว ตอนนี้มาก็คือนัดกันหมดแล้วว่าเออ
มาไม่เอะใจว่าเอ้ยศพมันหายไปจนกระทั่งเขามาเรียกตัวแม่เด็กไป
น้องเดินออกมาก็คือแบบศพหายไปแล้วก็เลยแบบหายไปได้ไงวะ
จนเจ้าที่พาให้แม่เด็กเข้าไปดู
แล้วพอน้องผมออกมาคือศพมันไม่มีแล้ว
แล้วผมก็คุยกับเจ้าที่คนที่เป็นเหมือนคล้ายๆมียศหน่อย
เขาบอกว่า เออเขาเรียกคนเฝ้าที่เนี่ยเมื่อคืนนี้ไม่ไม่มีใครอยู่
อาจจะเป็นจังหวะที่ว่าเข้ามาเอาอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ช็อกงงไปเลยว่าเอ้าศพมันหายเมื่อวานผมยังดูหน้าร้านผมดีนะ
ผมเห็นอะไรหมดเลยได้ยังไงผู้หญิงครับ
หลังจากนั้นญาติของผู้เสียหายก็เดินทางเข้าพบนายแพทย์สำริดคมฤทธิ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการเพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ
นายแพทย์สัมพันธ์บอกว่า
หลังจากรู้เรื่องทางโรงพยาบาลเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
ทางโรงพยาบาลยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่เพื่อดำเนินการสอบสวนหาข้อเท็จจริง
โดยเบื้องต้นก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้ค่ะว่าเรื่องนี้มีคนในเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าต้องรอผลการสอบสวนเจ้าหน้าที่เวรทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเวรนิติเวชรอปภ.
ก็คือบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ห้องพักศพนั่นแหละค่ะ

เพราะว่าสิบตุลาคมศพก็ยังอยู่เลย
เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างนั้นน่าจะมีคนเข้าไปเอาศพ
แต่ว่าจะเป็นใครก็ต้องขอเวลาเจ้าหน้าที่ในการทำงานสักระยะก่อน
ซึ่งตั้งแต่มีโรงพยาบาลนี้มาเนี่ย
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ศพหายมาก่อนเลย